มีชาวบ้านในตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ
เขารวมตัวกันกว่าสองร้อยห้าสิบคน
ออกมาร่วมกันขับไล่เจ้าอาวาสวัด
โดยให้เหตุผลบอกว่าเจ้าอาวาสท่านนี้เอาเงินวัดไปใช้ส่วนตัวตั้ง ห้าหมื่น บาท

ไม่สนกิจนิมนต์ไม่ออกบินทบาทแล้วก็ด่าชาวบ้านออกลำโพงด้วย

ชาวบ้านกว่า สองร้อยห้าสิบ คนเข้ามารวมตัวกันถือป้ายประท้วงขับไล่
พระครูวิมลพัชรกิจเจ้าอาวาสวัดสว่างสามัคคี
และเป็นเจ้าคณะตำบลท้ายดงด้วยนะ

บริหารงานไม่โปร่งใสไม่มีวัยยาวัชกรและกรรมการวัด
ชอบเล่นเฟซบุ๊กและไลน์ไม่เว้นแม้แต่ตอนทำพิธีสวดมนต์
ไม่ออกบินทบาทชอบด่าชาวบ้านออกลำโพง
ขับไล่พระลูกวัดที่ขัดแย้งกัน
ตอนนี้เกือบไม่มีพระในวัดแล้วค่ะ
นายคงยศปัญญาแก่นำชาวบ้านบอกว่า
พระครูวิมลพัชรกิจใช้เงินวัดไปห้าหมื่นบาท
เอาไปใช้ส่วนตัวตรงนี้ไม่โปร่งใส

เช่นนั้นจะไปร้องเรียนต่อจังหวัดแล้วก็ส่วนกลางต่อไป
พอพูดออกมาแบบนี้พระครู
ก็ต้องออกมาชี้แจงกับชาวบ้านนะคะ
โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคุมสถานการณ์อยู่
ท่านชี้แจงแบบนี้ เงิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วน
คนยืมไปสามหมื่นสองหมื่นเนี่ยขอยืมไปใช้ก่อน
อ้าว พอท่านชี้แจงออกมาแบบนี้ชาวบ้านก็ถามต่อ
ท่านไอ้คนยืมไปเนี่ยเพราะท่านไปปล่อยกู้หรือเปล่า
แล้วใครล่ะแล้วทำไมถึงให้ยืมนี่เงินวัดนะ
แล้วท่านเอาเงินไปคิดดอกเบี้ยหรือเปล่า
นั่นน่ะสินะคะส่วนเงินที่ยืมไปเนี่ยท่านบอกว่าเดี๋ยวจะรีบเอามาใช้
ส่วนกรณีไม่ออกบินทบาทท่านชี้แจงแบบนี้

เป็นเพราะพระลูกวัดตีระคังเช้าเกินไปท่านตื่นไม่ทัน

แต่สัญญาหลังจากนี้ไปจะออกบินทบาททุกเช้า

ส่วนเรื่องผู้จำไม่เพราะตอนนี้กำลังปรับปรุงตัวอยู่

ตำรวจก็เลยแนะนำให้ชาวบ้านทำหนังสือกล่าวโทษพระครูวิมลพัชรกิจ

ดำเนินการตามขั้นตอนถึงเจ้าคณะอำเภอ
ชาวบ้านก็เลยพอใจนะคะแยกย้ายกลับบ้านก่อน
นัดเจรจาใหม่อีกครั้งในสิบห้าวัน
ก็ต้องมาดูว่า สิบห้า วันที่ผ่านไป
สิ่งที่สัญญาไว้ สี่ เรื่อง สี่ ข้อจะเป็นยังไงนะ